ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะนี่ก็โหดเหลือเกินนะครับ
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันช่างไฟรุ่นพี่กับช่างไฟรุ่นน้องนะครับ
ไม่รู้ยังไงนะฮะฝ่ายของช่างไฟฟ้ารุ่นพี่เนี่ย
ไม่พอใจรุ่นน้องค่ะเอามิดดาบเนี่ยไปฟันเขาจนเสียชีวิต
คาที่ทำงานเลยนะฮะอืมนี่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมครับ คนก่อเหตุก็ เดินหนีไปแล้วก็ไปหลบอยู่ในบ้านนายจ้าง เลือดอาบเลย
ค่ะสุดท้ายตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
เป็นอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยจรรย์สนิทวงสามสิบเจ็ดนะครับเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุรเดชหอมฉุนชื่อเล่นชื่อเดชนะครับอายุสามสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตจมกองเลือดนะฮะบาดแผลก็คือถูกฟันเข้าที่ลำคอด้านซ้ายเป็นแผลชะกันนะครับ
แถวที่เกิดเหตุก็จะมีขวดสุรานะฮะมีอุปกรณ์เสพยาเสพติด
มียาไอซ์จำนวนนึงตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน
เพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นของใครอะไรยังไงนะฮะ ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือในแสงนะครับชื่อจริงชื่อนายชมพูลูนหา
นี่คนนี้นะฮะอายุหกสิบปี นี่ลุงแสงนะฮะเป็นเพื่อนร่วมงานกับ สุรเดชผู้ตาย
หลังก่อเหตุเสร็จหนีไปอยู่ที่บ้านนายจ้างพร้อมกับมิดดาบที่ใช้ฟันคอช่างไฟรุ่นน้องจนเสียชีวิต
นี่มีดาบดาบเล่มนี้นะฮะ
ตำรวจก็ ไปจับกลุ่มตัวได้แล้วก็พาไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุทันทีเลยนะฮะ
ก่อนจะคุมตัวไปที่โรงพัก
ส่วนวันนี้นะครับคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สนบางขุนนนท์นะฮะ
นี่ตำรวจวันนี้ก็คุมตัวในแสงเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติม
อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้ว
แต่ในแสงที่วันนี้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวช่วงระหว่างคุมตัวไปสอบปากคำเนี่ย ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
อ้างว่าเนื่องจากผู้ตายเนี่ยเป็นช่างไฟรุ่นน้องชอบมาพูดจาคมครู
ด่าทอต่างนานา โดยเฉพาะเรื่องงานชอบหาว่าตัวเขาเนี่ยทำงานไม่ดี
แล้วก็ไปบอกนายจ้างด้วย เหมือนกับตั้งใจจะให้เหลือช่างไฟแค่คนเดียว

เมื่อคืนนี้เนี่ยในแสงอ้างว่าสุรเดชเนี่ยเมานะเมามากด้วย
แล้วมีปากเสียงกันมาด่าเขาอีกนะก็เลยพยายามจะแล้วก็พยายามจะเอามีดเนี่ยมาแทงเขาด้วย
ก็เลยบันดาลโทษะคว้ามิดดาบมาฟันเข้าคอสุรเดชจนเสียชีวิต
จากนั้นก็เดินออกไปจากจุดเกิดเหตุไปที่บ้านนายจ้าง
ยืนยันว่าไม่ได้ปีนกำแพงหนีเดินออกไปตามปกติ
เรื่องใส่ผมอยู่ เขาชอบติลุงตอนทำงานถูกไหมครับ ไอ้ตีไอ้ว่านี่ประจำครับ อืมแล้วเมื่อคืนมันเมาด้วยใช่ไหมลุง มันกินตลอดยี่สิบสี่ครับ ครับ ผมไม่ กินตลอดยี่สิบสี่ แต่เมื่อคืนลุงเมาไหมครับ
ไม่ได้ปีนเขาก็เดินตามถนนไปเนี่ย
ตอนนี้พอลุงรู้สึกเนี่ยฆ่าเพื่อนด้วยกัน
ลุงอยากขอโทษหรืออะไรกับครอบครัวเขาไหม

สงสารเพื่อนด้วยกันไหมอุตส่าห์ทำงานด้วยกันอะลุง

เพราะเมื่อคืนมันมีข่าวว่าคนร้ายปีนกำแพงหนี
เราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเกิดเหตุ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะเขาจะมีห้องพักอยู่ตรงนี้นะฮะ
นี่จะเป็นช่วงที่พี่ชายของสุรเดชผู้ตายเนี่ย
ตอนนั้นกำลังขี่จักรยานยนต์ ขี่ไปขี่มาอยู่แถวนั้นเพื่อตามหาตัวในแสง
คนก่อเหตุที่ฟันน้องชายเขาเสียชีวิต ประมาณทุ่มครึ่งนะฮะ นี่ วนหาตัว
ในแสงอยู่นะฮะ ว่าชาวบ้านบอก นี่ในแสงนั่นแหละก่อเหตุเนี่ยจากนั้น
ทุ่มนะครับจะเห็นรถของกู้ภัยขับเข้ามาที่ห้องพักที่จุด
เกิดเหตุ นี่กู้ภัยหนึ่ง นี่กู้ภัยมาแล้วนะครับ สี่ชั่วโมงก็ประมาณสองทุ่ม
ก่อนที่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสี่ทุ่มครึ่ง นี่จะเป็นช่วงที่ตำรวจ
เนี่ยไปคุมตัวคนก่อเหตุมาได้แล้วอยู่ในแสงนี่เห็นไหมฮะ
คุมออกมาจากซอย ที่หนีไปหลบอยู่ นำมาที่จุดเกิดเหตุเพื่อทำ
แผนประกอบคำรับสารภาพ คือทำแผนทันทีเลยนี่ฮะ
ขณะเดียวกันนะครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของนาย
จ้างนะฮะไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบหกนาที
นี่สุนัขเสียงสุนัขมันเห่าอยู่นะสองตัว
ตอนที่ในแสงเนี่ยมาที่บ้านในแจ้งบ้านในจ้าง หลังจาก
ก่อเหตุฟันเขาเสียชีวิต นี่หมาก็ไปเห่าอยู่ตรงหน้าบ้าน

จากนั้นไม่นานพี่ชายของผู้ตายก็ขี่รถไล่ตามมาหลังจาก
ขี่รถสวนกับนายแสงแล้วพบว่าในแสงเนี่ยหลบมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
นี่นะฮะพี่ชายของผู้ตายนะฮะ
คือจะได้ยินเสียงพี่ชายคนตายตะโกนด่าในแสงด้วยความโกรธแค้นนะฮะ

ตอนนั้นน้องเขาก็ตายแล้วนะฮะพี่ชายเขาก็โมโหแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับเขาก็ตามมาจะเอาเรื่อง
นายจ้างของผู้ตายแล้วก็เป็นนายจ้างคนก่อเหตุด้วยบอกว่าทั้งคู่เนี่ย
คือช่างไฟของเขานะฮะ โดยตัวช่างแสงเนี่ย
คนก่อเหตุเป็นช่างที่ทำงานกับเขามายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ตอนนี้อายุหกสิบอะทำแต่สี่สิบอะอายุอะนะฮะ
เป็นช่างที่เก่งนั่นแหละนะครับส่วนผู้ตายคือสุรเดช
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นช่างไฟรุ่นน้องนะครับ ความจริงแล้วเป็นคนที่ช่างแสงเนี่ย
ชวนให้มาทำงานด้วยกันกับทีมของเขาตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน
มาทำงานแรกทั้งช่างแสงกับช่างเดชก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
เพราะว่าเขาให้ช่างแสงเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมแต่ก็มีกันอยู่สองคนนั่นแหละนะ
ทางนายจ้างเขาก็เหมือนกับเป็นผู้รับเหมาอย่างนี้นะครับช่างแสงก็เป็นหัวหน้าทีม
แต่ระยะหลังเนี่ยช่างเดชที่เป็นช่างรุ่นน้องเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่
เขาก็จะรู้จักวิธีการทำงานใหม่เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์แบบใหม่
ก็เริ่มเกิดการไม่ลงรอยกับช่างแสงนะครับอย่างเช่นเวลาไปทำงานนะครับหรือไปหน้างาน
ช่างเดชผู้ตายก็จะเสนอวิธีการใหม่ให้กับช่างแสงว่าเออพี่ทำแบบนั้นสิทำแบบนี้สิ
แต่ช่างแสงเนี่ยไม่ค่อยทำ
พอช่างเดชเขาเห็นว่าเออทำแบบนี้มันไม่ได้มันสิ้นเปลืองหรือว่ามันไม่ถูกต้อง
มันเสียเวลาอะไรเขาก็จะมาบอกนายจ้าง ก็ทำให้ช่างแสงเนี่ยไม่พอใจ ค่ะ ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะช่างช่างช่างแสงเห็นว่าคุณจะเป็นอย่างนี้ แต่ช่างเด่นมาแนะนำอย่างนั้นคุณแล้วแต่คุณน้อยแล้วกันคุณน้อยจะทำแบบไหนผมก็จะดูว่าอะไรที่เหมาะสมก็จะทำตามนั้น นะแล้วทีนี้ตอนเย็น
เนี่ยเขานอนห้องเดียวกันนี่ผู้ชายผมว่าผู้ชายนอนห้องเดียวกัน แล้วห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่ แล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือในนั้น ซึ่งปกติผมจะมีห้องเก็บเครื่องมือให้เขาจะไม่ให้เอาเครื่องมือ หนักไปไว้ในในห้องนอน
พวกมีดพระเล่มเล็กเล่มน้อยเนี่ยเขาอาจจะมีอยู่ ผมก็เคยบอกว่าให้เขาย้ายมาอยู่ในในในรั้วบ้านผมซะผมมีโรงเก็บของให้เขานอน
นอนในที่ห้องห้องว่างอีกห้องหนึ่งให้เขาแยกกันซะ
ว่าวันหนึ่งมันจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น เดี๋ยวมันจะจะจะจะไม่เหมาะ อืมก็สุดท้าย นี่ฮะ
นายจ้างบอกขอให้แยกห้องนอนกันแยกที่พักอย่าอยู่ด้วยกัน
กลัวจะเกิดเรื่องสุดท้ายเกิดเรื่องขึ้นจริงนะครับ
พี่ชายของผู้ตายนะฮะวันนี้บอกกับคุณไกด์ธนกร
บอกทั้งน้ำตาเลยนะครับบอกยอมรับว่าน้องชายเนี่ยชอบดื่มเหล้า
แต่เขาก็ไม่เคยเมาจนไปทำร้ายใคร
ก่อนหน้านี้น้องชายเคยมาเล่าให้ฟังว่า
ช่างแสงช่างไฟรุ่นพี่เนี่ยทำงานพลาดบ่อย
เวลาไปงานด้วยกันแล้วบอกให้แก้งานแบบนั้นแบบนี้ก็ไม่สนใจ
ทำให้น้องชายต้องตามแก้งานให้ตลอด
ก็ไม่คิดว่าจะทะเลาะกันถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้
พี่ชายของผู้ตายบอกรู้สึกแย่มาก
เพราะว่าตัวเขากับน้องชายเนี่ยมาทำงานด้วยกันที่กรุงเทพ
มีกันอยู่สองคนพี่น้อง แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
พี่น้องทุกคนคิดถึงหมดเลยผู้ไม่มีใคร เวลาอยู่ในกรุงเทพ ในในเมือง เมืองที่กว้างๆอย่างเงี้ย เวลามีปัญหา ผมไม่รู้จะจะพึ่งใคร อะไรแค่นั้นนะพี่ ก็เลยรู้สึกว่าครั้งเนี้ย พี่น้องทุกคนเขาเขาเป็นห่วง และสนใจที่จะดูแล ผมก็ ดีใจครับ
คือเหมือนการสูญเสียน้องมันเหมือนขาดเพื่อนคู่คิดเพื่อนปรึกษาอะไรกันใช่ไหมพี่

เรื่องทางคดีก็ได้ตัวผู้ก่อเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนศพของช่างเดชนะฮะ
พี่ชายก็รับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดชัยนาธแล้วนะครับ